คุณผู้ชมครับใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะครับ

มีคลิปหนึ่งถูกเผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียลนะครับ
แล้วก็ทางเพจดังก็บอกว่า
อยากหยิบเรื่องนี้ออกมาเตือนใจกัน
ให้ใจเย็นกันหน่อยอย่าร้อนรุ่ม

จำได้ไหมว่าเดือนนึงเราพูดประโยคนี้กี่ครั้ง
เราพูดประโยคนี้กี่ครั้งนับไม่ถ้วนแหละครับ
แต่ว่าก็ต้องเตือนกันว่าใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะครับ
เรื่องของการด่ากันสัตว์เสียเทเสีย
หรือว่าการเอาอาวุธปืนมาขู่กันเป็นเรื่องอันตราย
นำไปสู่อาทยากรรมบนท้องถนนต่อไปนะครับคลิป
คลิปนี้ไม่รู้นะว่าต้นสายปลายเหตุ
มันเกิดอะไรมาก่อนแต่ว่าสองคันเป็นรถเก๋ง
คันหนึ่งสีน้ำเงินคันหนึ่งสีแดง
เกิดอะไรขึ้นมีข้อถกเถียง
ระหว่างที่ทั้งสองคันจอดอยู่เคียงข้างกัน

คนทำไมคุณมีสิทธิ์ด่าคน ทำไมแค่ด่านี้ต้อง

น่ะฮะ อนุญาตมีเปล่า ผมขับรถไปทั่วนะ ขับรถแบบนี้

คือรถสองคันนะคันหนึ่งสีน้ำเงิน

คันสีน้ำเงินเนี่ยมีคนขับรถไปลุงหน่อยใส่แว่นนะครับ

ส่วนคันที่ถ่ายคลิปในรถมีอาจจะชื่อไอ้แปะอะไรก็ตาม

แล้วก็มีผู้หญิงในรถเป็นคนถ่ายคลิป
แล้วก็มีเด็กในรถด้วยเป็นรถคันออกสีแดง

จอดเถียงกันอยู่นี้ฝ่ายคนในรถสีแดง
ก็พยายามถามว่าเอาแล้วโชว์ปืนทำไม
คนบนรถสีน้ำเงินนี่บอกอ้าวแล้วคุณมาด่าผมทำไม
ต่างฝ่ายต่างพ่นใส่กันนะครับ
ก็นี่แหละฮะก็เป็นความร้อนแรงที่เกิดขึ้นบนท้องถนน
แต่ทีนี้คนที่ดูเขาดูเกือบหกหมื่นครั้งแล้วคุณคลิปนี้
ในโลกโซเชียลคนวิพากษ์วิจารณ์หลายร้อยคนนะครับ
แต่มีคนหนึ่งมีความคิดความเห็นน่าสนใจ
บอกเอาจริงดูมา สามสี่ รอบแล้วนะ

บอกว่าคุณแว่นที่ขับรถสีน้ำเงินที่โชว์ปืนเนี่ย
ก็ไม่น่าจะโชว์ปืนออกมานะครับ
เพราะว่าปืนมันอาจจะเป็นอาวุธร้ายแรง
ที่ถ้าใจร้อนอีกหน่อยก่อเหตุได้เลยนะ

ส่วนคนบนรถสีแดงก็ไม่ห่วงเลยว่าจะมีคนในรถ
ซึ่งมีทั้งผู้หญิงมีทั้งเด็กอยู่ในรถ
แล้วถ้าเกิดทางนู้นเขายิงปืนใส่มาจะทำยังไงกัน
ดังนั้นนะครับขอให้อรุมอร่วยกันบ้าง

แล้วก็จากการสนทนาฟังพวกคุณแล้ว

บางทีพวกคุณยังพูดคุณและผมอยู่เลย
บางทีก็ด่าเป็นตัวสัตว์ต่างออกมานะครับ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลอยากให้ใจเย็นกันนะครับ
เขาก็ออกมาเตือนบอกว่าอย่าเอาคลิปนี้มาให้ดู

เพราะว่านี่แหละคืออาจจะเป็นต้นต่อของการเกิดอาชญากรรมบนท้องถนนไล่กันฆ่ากันได้ ยิงกันอะไรแบบนี้